ทีนี้มาดูเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนบ้าง
พูดแบบนี้จริงมันดูไกลตัวนะคุณสุดสกุล
แต่ตอนนี้ค่ะวงล้อมมันเริ่มแคบเข้ามา

แม้ว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะจะมีการยุติการแบนไป เก้าสิบ วัน

คนที่ครอบครองในสองร้อยล้านเครื่องเขาก็เป็นห่วง
ใช่แต่ทีนี้คุณผู้ชมต้องค่อยฟังดี
เพราะว่าคือณช่วงนี้ยังใช้การได้อยู่

นะครับเพราะว่าเหตุนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาเขาขึ้นบัญชีดำ

คือล่าสุดทางค่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย
ส่งข้อความมาถึงผู้ใช้บริการ

สามารถใช้งานได้ตามปกติ
เขาบอกทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อัปเดตได้ตามปกติ

คือจะไม่ได้รับผลกระทบใดจากเหตุการณ์นี้

รวมถึงบริการหลังการขายต่อไป
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายถากรตันทศิษย
เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
หรือว่ากศธชก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าได้รับการยืนยันจากสถานทูตสหรัฐ
แต่อาจจะได้รับผลกระทบบ้างเมื่อต้องอัปเดตโปรแกรม
ยกเว้นนะรุ่นใหม่ในอนาคตอันนี้ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ผู้ใช้บริการอุปกรณ์โครงข่าย
จะมีผลกระทบเฉพาะผู้ใช้งานโครงข่าย

อันนี้ท่านเลขากศธชยืนยันมาแบบนี้นะคะ
ส่วนทางด้านนายพาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ
นายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย
เขาก็เชื่อนะคะว่าสถานการณ์ความขัดแย้ง
จะทำให้ผู้บริโภคหันไปตัดสินใจ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากสถิติแล้ว
แล้วราคาก็ไม่ได้ห่างกันมาก
ดังนั้นนี่แหละค่ะจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ